ครับวันนี้มีความคืบหน้าเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่มีชาวบ้านเนี่ยเขาเคยแจ้งตำรวจเอาไว้นะครับ
บอกว่ามีชาวบ้านบนดอย ที่เป็นชาวบ้านชนเผ่าที่มาทำงานในปางช้างในพื้นที่
แม่ตะมานอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่สามคนนะฮะเข้าไปหาของป่ากัน
แล้วก็หายสาบศูนย์ไปเลย หายไปหลายวันแล้วนะครับออกตรวจสอบกันมาอย่างต่อเนื่อง
ปรากฏว่าในช่วงวันสองวันที่ผ่านมานี้เนี่ยตั้งแต่ยี่สิบเจ็ด สิงหายี่สิบหกสิงหาคม
มายี่สิบเจ็ดสิงหาคมตอนเช้าและเมื่อคืนนี้ตอนสี่ทุ่มยี่สิบเจ็ดสิงหาคมคุณเขียนมาสอน
เจอศพผู้ชายทีละศพทีละศพทีละศพรวมแล้วสามศพ
ไปติดอยู่ตามจุดต่างต่างใช่ในน้ำตรงเนี้ยค่ะลำน้ำเนี้ย
ซึ่งสามศพนี้เนี่ยเพิ่งพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลแล้วก็รู้คนเดียวว่าเป็นใคร
ค่ะเพราะสภาพบวมอืดทั้งสามศพเลยนะครับก็เลยคาดว่าสามศพนี้น่าจะคือชายสามคน
ที่เป็นชาวบ้านชนเผ่าที่มาทำงานอยู่ที่ปางช้างในพื้นที่แม่ตะมาน
อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ เขาไปหาของป่ากัน นี่ฮะคือสภาพเนี่ยบวมอืดหมด
คาดว่าช่วงที่กำลังจะเดินทางกลับหรือว่าจะไปอะไรก็แล้วแต่
ต้องผ่านลำน้ำแม่แตงเนี่ยไปจักรยานยนต์กันสามคนเนี่ย
คงจะเข็นจักรยานยนต์ผ่านลำน้ำค่ะตอนนั้นน้ำอาจจะยังพอเข็นได้
แต่อยู่ดีดีน้ำป่ามันไหลหลากมาฮะเพราะว่าฝนตกบ่อยช่วงนี้
ก็เลยถูกน้ำป่าซัดหายไปแล้วเขาตามหากันเพิ่งเจอเนี่ยฮะ
วันนี้นะครับที่พื้นที่คุณภูริพัฒน์บุญนินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ก็ลงพื้นที่ไปนะครับไปที่บ้านแม่ตะมานอำเภอแม่แตงนะครับ
ไปจุดที่พบศพทั้งสามศพลอยมากับน้ำไปติดอยู่ตามจุดต่างไม่ไกลกันมากนักนะครับ
สภาพของลำน้ำแม่แตงที่มีต้นกำเนิดมาจากบนเขาในเทือกเขาพม่า
ใกล้เคียงกับอำเภอเวียงแหงก็ระยะทางเกือบร้อยกิโลเมตรนะครับ
คดเคี้ยวครับวันนี้กระแสน้ำยังไหลเชี่ยวอยู่เลยนะฮะ
มีสีขุ่นด้วยน้ำป่าแน่นอนเพราะว่ามีฝนตกหนักช่วงนี้
แล้วบริเวณนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวปางช้างแม่แตงกับร่องแก่งที่มีชื่อเสียงของจังหวัดด้วย
ถ้าลองไปไล่เรียงกันดูนะครับท่านผู้ชมครับ
จุดที่พบศพศพแรก คือบริเวณริมตลิ่งตรงปางช้างโชคชัย
ศพที่สองคือบริเวณประตูระบายน้ำคลองชลประธานแม่แตง
ซึ่งห่างจากจุดที่พบศพแรกประมาณสี่กิโลเมตร
ซึ่งจุดนี้เจ้าหน้าที่ชลประธานเป็นผู้มาพบศพเป็นคนแรกนะครับ
ซึ่งจุดนี้ไกด์นำเที่ยวเป็นคนมาพบศพ
ศพแรกเนี่ยเจอ ยี่สิบหกสิงหาคมนะศพที่สองเจอเมื่อวานนี้ตอนเช้า
ศพที่สามเมื่อวานนี้ตอนค่ำครบสามคนแล้ว
นำเที่ยวที่พบศพที่สามบอกว่าก่อนหน้านี้สองสามวันที่ผ่านมาฝนตกหนักมาก
มีน้ำป่าไหลทะลักอย่างรุนแรงในพื้นที่
คือต้องปิดที่ท่องเที่ยวหมดอะร่องแก่งนี่ต้องปิดนะฮะ
ไม่สามารถล่องแก่งได้เมื่อวานนี้ตัวเธอก็ทำอาหารอยู่ในครัว
ได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยมาก็ชวนคนงานลงไปดูแถวลำน้ำ
เพราะคิดว่าอาจจะมีซากสัตว์ตายลอยมา
ปรากฏว่าพอไปดูเป็นศพฮะเป็นศพผู้ชายสภาพบวมอืด
เสื้อผ้านี่ไม่มีติดตัวแล้วนะลอยติดอยู่กับไม้กิ่งไม้
ต้นไม้ท่อนไม้อะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
ใช้ควันที่เขาว่างอยู่เนี่ยให้ลงมาสังเกตบริเวณรอบ
ว่ามันมีอะไรตายไหมแล้วคราวนี้คือเรามาเจอคนมานอนเกย
อยู่ตรงที่เกาะไม้ข้างล่างนู่นค่ะบริเวณข้างล่างนู่นเลย
เขาเข้ามาติดตรงเกาไม้ตรงนี้เหรอ ใช่ค่ะ
เพราะว่าช่วงสองสามวันก่อนคือน้ำมันใหญ่มากเลยค่ะ
มันก็หลากมากับน้ำอะค่ะ

คืออืดแล้วค่ะบวมแล้วค่ะเขานอนคว่ำไว้แบบนี้ค่ะ
แล้วก็ก้นลอยออกข้างนอกอย่างนี้

น้ำนี่น่าจะประมาณสองสามเมตรเกินสามเมตรด้วยซ้ำไปครับ
เพราะว่าคือฝนมันใหญ่เนอะมันหลากมาจากข้างบนนู่นนะคะ
คิดว่าเขาน่าจะจมน้ำลอยมาติดตรง
น่าจะเป็นแบบนี้ค่ะเพราะว่ามันก็สองสามศพมาแบบนี้คือมันมากับน้ำแน่นอนอยู่แล้วค่ะ ก็
ภาพศพทั้งหมดเนี่ยนะครับสามารถตรวจสอบได้ศพเดียวว่าเป็นใครนะครับ
แล้วก็ ทั้งสามเองก็เป็นชาวชนเผ่าด้วยนะฮะ มาทำงานอยู่ที่ปางช้างนะครับ
วันนี้คุณภูริพัฒน์ไปคุยกับพ่อและแม่ของหนึ่งในสามนะครับ
ที่คาดว่าคือนายซานิโท แต่ว่าพ่อกับแม่ของเขาก็ไม่สามารถพูดภาษาไทยได้นะครับ
เป็นคนต่างด้าวมาทำงานในปางช้างก็มีผู้จัดการรีสอร์ทมาช่วยเป็นล่ามให้
กับแม่บอกว่าลูกชายเพิ่งมาเยี่ยมเขาแล้วก็มาอยู่ด้วยกันได้หนึ่งเดือน
ลูกชายปกติเย็นจะมาหาที่ทำงานที่ปางช้างแต่วันเกิดเหตุหายตัวไป
ก็มาแจ้งผู้จัดการปางช้างให้ช่วยตามหา
ตลอดเวลาที่มาอยู่ที่นี่ลูกชายไม่เคยมีปัญหากับใคร
เพราะฉะนั้นไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องของการถูกทำร้ายอะไร
คาดว่าอาจจะมาตรงจุดที่เป็นลำน้ำแล้วก็ถูกน้ำป่าพัดไปนะฮะพร้อมกับเพื่อน

ปกติน้ำเนี่ยถ้าไม่มีน้ำหลากน้ำมันก็ไม่เยอะครับเดินข้ามไปข้ามมาได้ นะครับ แต่แต่แต่ว่าก่อนวันเกิดเหตุมันมีน้ำหลาก ช่วงช่วงนั้นมีน้ำน้ำขึ้นครับน้ำมันกว้างถ้าเกิดเดินไปตรงกลางแล้วเนี่ย ถ้าคนว่ายน้ำไม่เป็นก็อันตรายอยู่ พ่อแม่เขาก็ไม่ได้ติดใจอะไร ก็ถามแล้วไม่ติดใจอะไร แต่เขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกับใครไม่มี ก็ถามว่าเคยมีเรื่องอะไรกับใครไหมเขาบอกไม่มี
พ่อเขามาแจ้งว่าลูกเขาหายออกจากบ้านไปคือคือปกติตอนเย็นเขาจะมามาเยี่ยมพ่อเขา แล้วเสร็จแล้วก็อีกวันไม่มา
พ่อเขาก็ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านนะครับว่าลูกเขาหายไป
ก็ ไปถามเพื่อนบอกว่ามีเพื่อนมารับไปเที่ยว
พบว่าทั้งสามศพที่เป็นผู้ชายเนี่ยนะครับ ทั้งสามคนมาจากเมืองลอยก่อของพม่ามาหาญาติที่ทำงานที่ปางช้างที่แม่แตงเชียงใหม่นะ
ก็เตรียมจะเข้าสมัครทำงานที่ปางช้างด้วยนั่นแหละนะครับแต่ก็สมัครอยู่แต่ก็ยังไม่ได้รับกันนะครับ
วันเกิดเหตุคาดว่าทั้งสามคงจะขี่จักรยานยนต์มากันสามคนแล้วก็ผ่านลำน้ำแม่แตงก็คงจะเข็นรถจักรยานยนต์
ทีนี้ลำน้ำแม่แตงเนี่ยจังหวะตรงนั้นที่จะเข็นรถเพื่อจะลัดกลับที่พักนะ
ฝนคงจะตกหนักและน้ำป่าพัดไหลหลากมาพอดี
ก็เลยไปทั้งคนทั้งรถหายไปหมดเลยนะครับตามหากันอยู่หลายวันจนเพิ่งมาพบศพครบทั้งสามศพ
สามารถพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลได้หนึ่งศพนะครับก็คือนายซานิโทอายุสิบเจ็ดปีนะครับ
เชื้อชาติกะเหลี่ยงเป็นชาวพม่าที่เพิ่งมาอยู่กับพ่อกับแม่ที่เนี่ยอืม
ให้สัมภาษณ์เราเมื่อสักครู่นี้นะครับ ส่วนอีกสองศพเดี๋ยวต้องรอพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลก่อนนะครับ
ว่าเป็นใครนะครับหลังจากนั้นก็จะติดต่อญาติให้มารับศพต่อไป